พ่อสูเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะของขึ้นราคาสิบ่มีเงินซื้อมาม่ากินละนี่
สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะคะ
แต่ว่าดิฉันก็มาโรงงานเล็กน้อยค่ะมาทำโอทีสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ
จะได้รีบกลับบ้านก่อนที่จะฝนตกเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั่วฟ้าแน่นอน
และเป็นฝนที่ค่อนข้างแรงด้วยดูแค่จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้
ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีกับอีกห้าสิบเอ็ดวินาทีค่ะจะเห็นว่าเจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยที่ภาคอีสานตอนล่าง
ตรงนั้นจะเป็นช่วงจังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์และสุรินทร์แต่ไม่ค่อยไปถึงอุบลราชธานีเท่าไหร่
นอกจากนี้ค่ะเป็นภาคเหนือฝั่งตะวันตกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
แม่ห้องศรกับเชียงใหม่ตอนนี้มีฝนเกิดขึ้นแล้ว
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยกรุงเทพเนี่ยฝนมาแล้วเด้อ
ตีสี่ตีห้าตอนนี้ก็มีฝนเช่นเดียวกันค่ะฝนที่เกิดขึ้นช่วงนี้
ปัจจัยที่ทำให้เกิดก็คืออย่างแรกเลยตัวแอลตรงนู้นค่ะ
แถวประเทศกัมพูชามีหย่อมฝนเกิดขึ้นและนอกจากนี้ลมทะเล
ที่พัดพาเอาความชื้นเข้ามาสู่พื้นที่ประเทศไทย

พัดขึ้นมาพัดขึ้นมาและประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัย
ความเย็นจากประเทศจีน

ตกลงเช็คแฮนด์มาทำให้เกิดฝน
ช่วงนี้นะคะฝนจะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันเลย
มาตั้งแต่ช่วงเช้าจะเห็นในฝนฝน
นี่เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้กรุงเทพมหานครมีฝนแล้วแล้วก็ลากยาวฝั่งตะวันตกของประเทศไทยภาคอีสานหลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะลากยาวลงมาที่ภาคใต้ฝนสลับกันไปแบบนี้เป็น
แรงวันนี้ระมัดระวังเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะคะ
เพราะว่าจากแผนที่นี้จะเห็นว่า
จุดสีเหลืองเหลืองส้มเนี่ย
เป็นจุดที่อาจจะเกิดฟ้าผ่าได้

แถวเหนือกรุงเทพมหานครขึ้นไปนิดเดียวเนี่ยนะคะ
อกจากนั้นนู้นแถวอุบลราชธานี
ก็มีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าได้ด้วย

เพราะฉะนั้นชาวบ้านทั้งหลายวันนี้

อย่าเพิ่งแบกจอบแบกเสียมออกไปทำนา

โดยเฉพาะก่อนฝนและหลังฝนตกใหม่

คลื่นวันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย

วันนี้ไม่ค่อยร้อนเช่นเดียวกันเพราะว่ามีฝนเกิดขึ้นค่ะ
จุดที่เป็นสีส้มอุณหภูมิไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ส่วนสีเหลืองไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส
มันเย็นขึ้นอย่างชัดเจนจากสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะว่าฝนตกลงมา

เดี๋ยวติดตามว่ากรมอุตุจะประกาศเมื่อไหร่
ว่าเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ